อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าตอนนี้
น้ำลายเราเนี่ยพุ่งออกมาข้างกระพุงแก้มกันแรงมาก

เพราะว่าวันนี้เรายกเมนูความแซ่บมาเสิร์ฟถึงหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม
วันหยุดแบบนี้นะธรรมดาไม่ได้ค่ะ
ตลอดกินก็ตลอดยกมาไว้ในนี้เลย

เมนูที่เรานำมานั้นมันคืออะไรเดี๋ยวไปติดตามจากภาพก่อนเลยครับ

โอ้โห คุณชนะคุณแลบลิ้นขนาดนี้เลยเหรอคะ

ใหญ่โตมโหลานใหญ่โตมโหลานจริงคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันเลยว่าร้านนี้เนี่ยคือร้านเล้งที่มันแบบจานบิ๊ก

ใหญ่ไปถึงเจ้าของเลยสวัสดีค่ะ

นี่พี่ลองว่าเล้งนี่ใหญ่แล้วนะ

เพราะว่าทำเมนูไซส์ใหญ่มาก

คุณโอ๊คช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปของเรา
ทำไมอยู่มาขายลงขายเล้งแล้วเห็น
เรานี่มันโอ้โหวัยรุ่นพันล้าน

ต้นเป็นเจ้าของธุรกิจขายเล้งแบบนี้แล้วเหรอ?

ก็มีแรงบันดาลใจนะครับ
มาจากแบบกลุ่มนักศึกษากลุ่มนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้
ที่แบบเขาชอบทานกันแบบ กลุ่มหมู่คณะ ค่ะ

เป็นแก๊งชอบ แชร์ชอบหารกัน จ้ะ
ของเราก็จะเป็นแนวอาหารกันถูกครับ
ไม่แพงมากได้คุ้มแน่นอน

จัดจ้านดูก็รู้คุณผู้ชมว่าจัดจ้านนี่

อธิบายก่อนว่าเมนูเล้งต้มแซ่บอะไรอย่างนี้มันคืออะไร
ก็คือคำว่าเล้งนะครับ
จะเป็นคำว่าเป็นกระดูกหมูภาษาจีนครับ อ่า

สันหลังของหมูเรียกว่าส่วนของเล้งเอามาทำปรุงเป็นรสชาติแบบไหนบ้าง
ก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ มีพริกมะนาว ค่ะ

พริกหอมพริกสวนนะครับใช่เป็นมะนาวแป้น

จ้านแน่นอนเพราะว่าเอาจริงนะคุณผู้ชมเรายังไม่ได้ชิมนะแค่กลิ่นนะ
ตอนนี้กลิ่นหอมมากน้ำลายเนี่ยเปาะอยู่ข้างแก้ม

เพราะว่าเอาจริงนะเล้งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่หลายร้าน
แต่ร้านของเราเนี่ยมีความทีเด็ดผมว่าน่าจะตรงกลิ่น
ใช่ครับ กลิ่นของมันเนี่ยมันเตะจมูกจริงๆเลยนะ
แล้วมันมีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
ก็ทางร้านเรานะครับจะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีครับ ค่ะ
หมูก็จะแบบคัดจากโรงงานมาสดเลยครับทุกวัน

ไม่ค่อยมีค้างคือเป็นหมูสดใหม่
ใช่เดี๋ยวจะมีกลิ่น มันจะไม่ดีไม่สดอ๋ อ
ใส่ใจเรื่องของวัตถุดิบด้วยอย่าง
พี่ต้องสังเกตเห็นนะว่าร้านนี้จะมีหลายไซส์ให้เลือก

จริงสองร้อยยี่สิบทานได้กี่คน?
นี่ขยบมาหน่อยสำหรับคนที่ทานแบบ

ต่อมาผมว่าไม่ต้องยกแล้ว กล้องมาดูเลย ยกไม่ไหวใหญ่เหลือเกินดูนี่ ค่ะ คุณต้องยกสิ อันนี้คือไซส์อะไรคะ
เดี๋ยวดูดูเล้งดูเล้งเทียบดิฉันนะคุณ
หน้าดิฉันเล็กไปเลยอะ จริงๆอะ โอ้ใช่ดูสิเอ้ยอย่าเพิ่งกิน
แล้วจริงแล้วที่ร้านเนี่ยมีไซส์ทั้งหมดกี่ไซส์คะสำหรับเมนู
สำหรับเมนูเล้งนะครับจะมีสี่ไซส์ครับ อ้าวแล้วอีกไซส์หนึ่งอยู่ไหนอะคะ
เออนั่นน่ะสิ อีกไซส์หนึ่งอยู่ไหนคะ เป็นไซส์อะไร อ่าเดี๋ยวนำเข้ามาเลยครับ เป็นไซส์
ทางนี้เลยทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้พี่น้องบอกว่าพี่พี่รีบวางผมไม่ไหวแล้ว

อันนี้เท่าไหร่คะน้องโอ๊คราคาไซส์นี้
บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททานได้กี่คน
หกคนขึ้นไป หกคนขึ้นไปคนเดียวได้ไหม

คนเดียวทานได้แต่คงจะอิ่มไปเป็นอาทิตย์แล้วครับค่ะ
เดี๋ยวนะคือนี่คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หมูเยอะขนาดนี้
กี่กิโลเนี่ย ใช้หมูเยอะแค่ไหน เกือบสิบกิโล อันนี้เกือบสิบโลครับ

เพราะว่าไม่งั้นจะแบกเล้งไม่ไหวคุณเหมือนอุ้มหมูเป็นตัว
จริงเดี๋ยวนะอยากรู้แล้วว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้เนี่ย
เครื่องปรุงของน้ำต้มแซ่บเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหน
ให้น้องโอ๊คสาธิตให้ดูเลยว่าจานนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ปรุงน้ำนะคะ
เดี๋ยวราดน้ำที่เป็นน้ำต้มแซ่บเลยน้องน้องโอ๊คเขาจะทำให้ดูสดในรายการ
ยกพริกขี้หนูมาทั้งสวนค่ะคุณ
พริกขี้หนูเนี่ยของเขาจะสดมาก ใช่
มะนาวก็ต้องเป็นมะนาวสดผักชี
แล้วก็ผักชีฝรั่งอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ที่เราบางทีเรียกว่าผักใบเลื่อยเนี่ย
ก็เอามาแบบสดเลย แล้วเวลาปรุง ค่ะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่เป็นทีเด็ดผมลองถามเขานะ
เขาบอกว่าน้ำซุปน้ำซุปมันต้องสุดยอด
คือน้ำซุปเนี่ยน้ำสต๊อกต้องทำเอาไว้ก่อนเคี่ยวไว้ก่อนนะคะแล้วก็อยู่ที่รสชาติ
มันจะต้องถึงเครื่องจัดจ้านต้องใส่พริกมาแบบแน่นแบบนี้
ใส่มะนาวแบบไม่ห่วงมะนาวแล้วนี่ที่เขาใช้มะนาวสดนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมมะนาวเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงนี้จะแพงแต่ว่าเขาไม่งกนะคะ

โอ๊ยน้องโอ๊คคะสงสารลำไส้
โอ้ต้องใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ครับผมเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่กลมกล่อมครับ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ คือผมเคยไปทานนะเล้ง
จัดจ้านถึงเครื่องมากๆน้องโอ๊คตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่สา
ขาแล้วคะ สี่สาขาอยู่ที่ไหนบ้าง ตอนนี้มีสี่สาขาแล้วครับ อยู่ที่สมุทรสงครามหนึ่งสาขาครับ แล้วก็ตลาดรถไฟสี่เอ้ยรัชดาสองสาขา ใช่ครับ ค่ะ ตลาด รถไฟรัชดา สองสาขาเลยเหรอ ค่ะเป็นสามและอีกหนึ่งที่คือ ตลาดรถไฟ ศรีนครินทร์อีกหนึ่งที่ตอนนี้สี่สาขาแล้วสาขาแรกคือที่ไหนคะ แม่ กลอง ใช่ไหม อ๋อ ใครเป็นคนคิ ศรีนครินทร์ครับ ผมตลาดรถไฟสมุทรสงครามครับ ผมใช่ แม่กลอง อ๋อแม่กลองแม่กลอง
ค้นสูตรขึ้นมา คุณแม่ อันนี้จะเป็นแม่นะครับ ใช่เพราะ ว่าแม่จะชอบทานอาหารรสจัดครับ ใช่ครับ แม่ อ๋อคุณแม่ชอบทำ อาหารอยู่แล้ว อ๋อ อ๋อก็คือตอนนี้คุณแม่เนี่ยก็กลายเป็นลูกจ้างเราไปแล้ว
แม่เป็นนายจ้าง อ๋อให้แม่คอยดูแลกิจการตอนนี้คุณแม่คอยดูเรื่องของเงินอย่างเดียวเก็บเงินเก็บใช่

ช้าเลยนะเดี๋ยวเวลาลาดลงไปช้าๆโอ้โหนี่คือวิธีการ
โอ้โห
น้ำลายไหลแล้ว

นี่คือหมูประมาณเกือบสิบกิโลกรัม
จานนี้นี่ขายจริงนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มาโชว์แค่ในรายการเท่านั้นนะคะ
คุณชนะคุณถือ ถือไม่ไหวแล้วครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องชิมกันหน่อยสักนิดนึง
ได้เลย คุณโอ๊คหน่อยละกันนะน้องโอ๊คครับทั้งสี่สาขาของเราที่เล่ามาทั้งหมด
มีทุกเมนูแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่มีเฉพาะบางสาขานะ ใช่ ทั้งสี่ไซส์ที่บอกเนี่ยมีหมด
มีหมดครับ อ่าโอ้โหเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปแล้วก็สั่งกันได้นะ
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไหม ทิ้งเบอร์โทรศัพท์หน่อยว่าถ้าจะไปแล้วเนี่ยต้องติดต่อยังไงบ้าง ยอดมาก
บางคนเดี๋ยวหาไม่เจอว่าร้านอยู่ตรงไหน ค่ะ ครับผม ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ หกเก้าสี่ ศูนย์สามศูนย์เก้า ครับ
ได้ค่ะ ก็จะเป็นร้านเตี๋ยวแม่กลองแอนเล้งแซ่บนะครับ

ดิฉันให้ทีมงานเขาหุงข้าวแล้ว
แต่ว่ายังไปซื้อข้าวสารอยู่

ว่าตัวเล้งเนี่ยจะเปื่อยไหม
คือเวลาเราทำเล้งตรงเนื้อหมูเนี่ยค่ะ

น้ำซุปหอมมากเดี๋ยวลองสดก่อนนะ
คุณดิฉันไม่รอคุณแล้วล่ะน้ำลายฉันแตกหมดแล้ว
เปรี้ยวอะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ด แล้วก็มันแซ่บแซ่บอะไรไหมแซ่บพริกพริกขี้หนูอะอื้อหือ เปรี้ยวถึงใจใช่ไหม
ความที่ว่ามันเป็นเล้งคุณผู้ชมมันจะเปื่อยแล้วก็มันจะติดกระดูกแบบกรุบ
เฮ้ยคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปน้องไม่ต้องกินไป
แต่มันกรอบหอมกรอบหอมอร่อยแล้วก็ลองทานนี่ตัวเล้งตัวเล้งคุณ
เฮ้ยเนื้อมันนุ่ม ถ้าดิฉันเอาตรงนี้ออกเนี่ยมันจะโค่นไหม ไม่ไม่โค่นไม่โค่น
เขารำมาดีแข็งแรงแข็งแรง
บึ้มลงไปนะคะคุณนี่ค่ะ ใหญ่ ตักขึ้นมา
แล้วถ้าจะกินเล้งให้อร่อยจริงนะ น้องใบตอง ถูกต้อง ต้องใช้มือ
แต่ดิฉันกลัวคุณผู้ชมหิว ก็เลยกินให้ดูแบบน่ารัก
เป็นไงเป็นไงบอกคุณผู้ชมหน่อย รสชาติจัดจ้านมาก
คือเนื้อมันนิ่มใช่ไหม เนื้อมันแบบเปื่อยมากค่ะตรงเล้งเนี่ย
คุณผู้ชมไม่ต้องเคี้ยวให้เมื่อยกราม ยำสองทีกลืน
อร่อยมากอะคือบางคนถ้าชอบแบบเผ็ดน้อยสั่งได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมทานเผ็ดน้อยก็สั่งที่ร้านได้ว่า
เอาแบบเผ็ดน้อยหรือว่าบางคนอยากเผ็ดมากสั่งเผ็ดมากกว่านี้ก็ได้
ได้ครับ สามารถบอกรสชาติได้ว่าอยากได้แบบไหนโอ้โหเป็นไงคุณชนะ
คืออร่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก คือบางชิ้นบางส่วน
เขามีกระดูกอ่อนติดมาด้วยโอ้โหมันมันมากคุณกินเข้าไปแล้วกินหมด
จนหยดสุดท้ายน้ำตาไหล เออเอาง่ายเอาภาษากินจนหมาร้องไห้ เออ
กระดงกระดูกไม่ให้เหลือเลยเหรอครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงคือมันอร่อย
ใช่ ถามเลยว่าทั้งหมดวันหนึ่งเนี่ย แล้วกินไปพร้อมกับข้าวสวยนะสุดยอดมาก
เราใช้หมูเยอะแค่ไหนครับ ต่อวันประมาณสองตันครับ
สองตันเป็นรถขนหมูเลย หมูตายเป็นลาบเลยนะครับ
วันละสอง เอาอย่างนี้น้องโอ๊คมาทั้งทีแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมที่ดูตลอดข่าวอยู่วันนี้แล้วถ้าเกิดอยากจะไปกินเลยเย็นนี้ตอนนี้เนี่ย
มีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการตลอดข่าวไหมคะ
มีครับผม ก็ไปบอกที่ร้านได้เลยครับ ยังไง ว่า
มาจากรายการตลอดข่าว ครับผม สิบ จ้ะ จะลดให้
มาจากรายการตลอดข่าวลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
คะไปได้ที่ร้านทุกสาขาไหมคะ ได้ ได้ทุกสาขา
ทุกสาขาเลยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องโอ๊คนะคะ

จะจัดการให้หมดเนี่ยชามนี้เนี่ยตายแล้วคุณ ไปลองกันดูรับรองติดอกติดใจอันนี้ไม่ได้โม้ของดีมาในรายการ ทานแล้ว มือไม้สั่น
อร่อยอร่อยจริงดูน้องใบตอง ติดใจไม่วางช้อนแล้วคือมันอร่อยจริงๆนะแล้วลองไปทานกันดูอย่างที่บอกคุณไปที่ร้านแล้วก็บอก ไม่วางช้อน